ท่านผู้ชมครับวันนี้วันสงครานนะฮะก็อย่างที่ทราบสองสามปีแล้ว
สถานการณ์โควิดไม่ได้เล่นน้ำสงครานกันเลย ปีนี้ก็มีข้อห้ามนั่นแหละ ใช่ค่ะ
ค่ะนะข้อกำหนดข้อห้ามขอความร่วมมือแต่อย่างที่ทราบถนนเข้าสาร
ตั้งแต่เย็นตั้งแต่ค่ำวันนี้ห้ามไม่อยู่จริงห้ามไม่อยู่จริงนะฮะ
ร้านอาหารร้านค้าต่างเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามาบอกว่าห้าทุ่มคืนนี้ขอให้ปิดแล้วนะ
ค่ะ ผู้ที่มาเล่นนงเล่นน้ำยังไงเนี่ยโอ้โหถ้าฝ่าฝืนเดี๋ยวจะมีท่งมีโทษนะ
ไหนจะเรื่องของโควิดอีกคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ที่ถนนเข้าสารนะฮะ
ถามผู้คนแถวนั้นบอกโอ้โหมาเล่นกันขนาดนี้แออัดขนาดนี้ไม่กลัวโควิดเหรอ
เขาเชื่อว่าเขาป้องกันกันได้อย่างดี ค่ะ
ลองฟังดูนะฮะติดตามจากคุณปิยชาติรายงานสดครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารตอนนี้นะครับสนุกสนานคึกคักไม่แผ่วเลยครับ
ยิ่งดึกนะครับตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว
นักท่องเที่ยวก็ยังคงแน่นตลอดถนนข้าวสารเลยครับ

มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ
ซึ่งผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ
ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวทยอยมา

เบาบางลงนะครับส่วนใหญ่ก็จะสนุกสนานนะครับอยู่ภายในร้านต่างๆตลอดริมถนนข้าวสารนะครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่า นักท่องเที่ยวนั้นนะครับ เดินทางมาที่นี่กันเป็นจำนวนมากจริงๆนะครับ
แม้ว่าจะเป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เราได้คุยกับนักท่องเที่ยวชาวไทยบางส่วนนะครับที่มา เล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวสาร
ก็บอกนะครับว่าเข้าใจสถานการณ์ว่ายอดผู้ติดเชื้อแต่ละวันนั้นยังเยอะอยู่นะครับ
แต่ก็เข้าใจนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการด้วยเช่นกัน
เพราะว่าซบเซามาหลายปีแล้วนะครับ ยอมรับว่านักท่องเที่ยวปีนี้เยอะจริงๆ
แล้วก็มั่นใจว่าตัวนักท่องเที่ยวเองนั้นนะครับน่าจะป้องกันตัวเองดีนะครับ
เพราะว่าสวมหน้ากากสองชั้นพยายามที่จะไม่เข้าใกล้กลุ่มนักท่องเที่ยวที่แออัด
แล้วก็กลับบ้านไปเขาก็บอกว่าเขาจะอาบน้ำทำความสะอาด
ก็มั่นใจว่าเอาอยู่นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงนักท่องเที่ยวครับ
ไม่รู้เพราะเขาไม่ชัวร์เราก็ไม่ชัวร์
สองแล้วก็เข้าไปบ้านก็ตัวนี้เราก็ทิ้งแล้วก็อาบน้ำ
สระผม แล้วก็อาบน้ำสระผมก่อน
ก่อนเข้าไปในห้องน้ำไปในบ้านเราก็ล้างเท้าล้างเท้าอาบน้ำสระผม
ตัวนี้เราก็ทิ้ง คิดยังไงที่
มันไม่ได้จัดมาสองปีแล้วปีนี้มาจัดแล้วคนเยอะมาก
ใช่เพราะว่าคนมันกดดันคน
มันอยากเล่นไงมันแล้วก็อากาศมันร้อนด้วย
อากาศมันร้อนด้วยนี่เขาก็ คลายเครียด
ขณะที่ผู้ประกอบการหาเปร่แผงลอยบางส่วนก็ยอมรับนะครับว่า
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นก็กลัวอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าก็จำเป็นต้องค้าขายนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องเลี้ยงปากท้อง
เพราะก่อนหน้านี้ก็ต้องหยุดขายของไปเพื่อไปรับจ้างรายวัน ลูกค้าก็น้อยนะครับ
แต่พอมาช่วงเทศกาลสงการปีนี้นะครับก็หวังว่าจะลืมตาอ้าปากได้นะครับ
ไปฟังเสียงผู้ประกอบการบางส่วนครับ

ไปรับจ้างขายวันละสี่ร้อย ไปทำงานจ้างเขาวันละสี่ร้อย

สมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารบอกนะครับว่า
เทศกาลสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารปีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นักท่องเที่ยวชาวไทยเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงโควิดนะครับและต้องเข้าใจนะครับธรรมชาติของถนนข้าวสารนะครับว่าปกติ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวแบบนี้แต่ที่จะต้องมาคุยกันก็คือแผนที่จะรองรับนะครับ
เพราะว่าผู้ประกอบการเองก็ไม่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการ งานสงกรานต์ในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็จะต้องมาคุยกันนะครับว่าในวันพรุ่งนี้และมรืนนี้นั้นจะต้องแก้ปัญหากันอย่างไรครับ
บรรยากาศสดๆณตอนนี้นะครับ
ต้องบอกว่าเหลือเพียงอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับที่จะต้องหยุดทั้งหมดนะครับ
ตามมาตรการของ การควบคุมโรคนะครับก็คือห้าทุ่มครับ
แต่ว่าผู้คนยังเนืองแน่นนะครับ
และพรุ่งนี้นะครับทางผู้ประกอบการนะครับก็จะมีการประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะแก้ปัญหาแล้วก็จัดการนักท่องเที่ยวนะครับ
จะมีการคัดกรองและก็อาจจะให้หยุดเล่นสงกรานภายใน สิบหก สิบแปดนาฬิกานะครับหรือหกโมงเย็นนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะให้ดื่มกินภายในร้านได้

ปิยชาติของทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

คงเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานกันน่าดู

แต่ในวันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงกันนั่นแหละใช่ไหม
ก็ทางผู้ประกอบการเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้จัดงานสงกราน
แต่เป็นผู้คนที่มาเล่นน้ำมาฉีดน้ำกันที่ถนนเข้าสารเอง
ใช่เจ้าหน้าที่ก็ได้แค่ขอความร่วมมือ

ไปดูบรรยากาศที่อื่นกันหน่อยนะคะ

บรรยากาศบริเวณริมถนนรอบคู่เมืองด้านนอกบริเวณประตูท่าแพร
และที่บริเวณอุโมงน้ำที่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่จัดขึ้นนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะนะคะ

เขาก็ฉีดน้ำกันด้วยนะคะบรรยากาศ
ก็ด้วยความที่อากาศร้อนก็เนี่ยเล่นน้ำแบบนี้ค่ะ

ก็บอกว่าชาวบ้านก็ร้องเรียนมา
ก็เลยสั่งให้ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่
ประสานกับเทศกิจของเทศบาลนครเชียงใหม่ไปประชาสัมพันธ์ ครับ
ตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
คือการจัดงานสงกรานในปีนี้เขาห้ามสาดน้ำห้ามประแป้งในพื้นที่สาธารณะเนี่ยห้ามเด็ดขาด
แต่เขาก็ยังเล่นน้ำกันอยู่อะค่ะพี่อุ๋ย ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยให้เทศบาลนครเชียงใหม่
หยุดการเปิดน้ำของอุโมงน้ำกลัวว่านักท่องเที่ยวจะไม่รู้
แล้วก็เข้าใจผิดว่าเล่นน้ำได้หรือเปล่าโดยเฉพาะชาวต่างชาติอย่างนี้
เขาก็ไม่รู้อะเขาก็เห็นมีน้ำมีอะไรก็เล่นกัน

แม่ก็คงจะห้ามกันลำบากอะ ห้ามยากจริงนะ
จะห้ามยังไงอะใช่ไหมก็ เขาก็เอาปืนฉีดน้ำมายืนฉีดกัน

บางแสนชนบุรีนะครับหาดบางแสนวันนี้
วันหยุดต่อเนื่องหลายวันด้วย คนก็มาที่หาดกันเยอะ ค่ะ
รถเองก็ติดนะฮะวันนี้ก็ติดกันตั้งแต่เช้านะครับ
ส่วนที่หาดก็เต็มไปด้วยประชาชนในพื้นที่หรือว่านักท่องเที่ยว
คือหลายกลุ่มเขาก็มานั่งทานอาหารกันเล่นน้ำทะเลกันนะครับ
แต่มีบางกลุ่มเนี่ยเขาบอกไปนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลกันก็มีนะอ่า
ซึ่งไม่ใช่แค่ช่วงสงครานนะฮะคือปกติแล้วชายหาดบางแสนเนี่ย
เขาจะเป็นพื้นที่ห้ามดื่มพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
นี่นะครับหลายคนก็อาจจะเห็นว่ามาทะเล

เพราะว่าลมมันแรงอาจจะพัดอะไรแบบนี้
อ่ายังไงก็ก็ฝากเตือนกันไว้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ